ท่านนายกเขาฝากเตือนทุกคนนะครับเป็นห่วงทุกคนนะครับในการขับรถต้องขับรถด้วยความระมัดระวังด้วยคนในครอบครัวต้องเตือนกันเองด้วยแล้วก็ทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่เนื่องจากว่าตอนนี้ยังคงมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายพื้นที่ครับ
พาคุณผู้ชมไปดูกันก่อนที่นครปฐมนะฮะก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับที่จังหวัดนครปฐมเกิดอุบัติเหตุนะฮะเป็นรถยนต์ขับย้อนสอนไปเฉียวชนกับรถอีกหลายคัน
ริมถนนเพชรเกษมตำบลลำพญาอำเภอเมืองครับที่เกิดเหตุไปพบนายวุฒิชัยทองดอนแป้นอายุ ยี่สิบห้า ปีเสียชีวิตใกล้กับรถจักรยานยนต์ของตนเองห่างกันเล็กน้อยพบรถกระบะสี่ประตูอยู่กลางถนนนะครับมีนายอุดมนราศีอายุห้าสิบปีเป็นคนขับได้รับบาดเจ็บ
เพื่อนของผู้ตายก็เล่านะครับว่าก่อนเกิดเหตุนั้นนัดรวมตัวกันกว่าสิบคน
ขี่รถจักรยานยนต์ชวนกันไปกินข้าวทำบุญ
ขากลับถึงที่เกิดเหตุรถของนายอุดมขับย้อนสอนมากลางถนน
พุ่งชนกับฟอร์จูเนอร์รถหงายท้องแบบนี้
จากนั้นพุ่งไปกวาดรถจักรยานยนต์ตามที่ตามกันมาหลายคันล้มลงไปครับ
ส่วนผู้ตายกระเด็นออกจากรถเสียชีวิตไป
ส่วนเพื่อนของนายอุดมนั้นที่เป็นคนขับรถต้นเหตุเผยว่า
อุดมเนี่ยดื่มสุรามาจนเมาจากร้านอาหารครับก่อนขับออกไปแล้วก็เกิดอุบัติเหตุดังกล่าว

เป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ไปชนเสาไฟฟ้ากลางถนนบนถนนลพบุรีราเมศ

ที่เกิดเหตุก็พบนายปัญญาสุวรรณชาตรีอายุ ยี่สิบแปด ปี เสียชีวิตสภาพคอหักนะคะ
ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าเห็นรถจักรยานยนต์วิ่งอยู่บนถนน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถค่อยๆเบี่ยงเข้าไปหาคูกลางถนนแล้วก็ชนเสาไฟฟ้านะคะ
ทางกู้ภัยได้นำร่างส่งโรงพยาบาลสงขลานครินทร์เพื่อชนะสูตรแล้วก็ตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ในร่างกาย
ส่วนรถจักรยานยนต์ค่ะก็ส่งไปเก็บไว้ที่สภ.หัดใหญ่
รอทางญาติผู้เสียชีวิตมาติดต่อขอรับคืนต่อไป
ไปดูที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะคะ หน่วยกู้ภัยก็พยายามที่จะช่วยเหลือนางสาวหนึ่งนุชวิรนุการวัย สี่สิบ ปี
นั่งหายใจรวยรินอยู่ในรถกระบะตอนครึ่ง
หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุถนนลื่นทำให้รถเสียหลัก
หมุนกลางถนนแล้วก็ไปพุ่งชนต้นไม้ข้างทางค่ะ
โดยมีนายจงสง่ามีเดชวัยสี่สิบปีเป็นคนขับนะคะก็บาดเจ็บเล็กน้อย
นายจงสง่าเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวเองกับภรรยาขับรถมาจากจังหวัดสมุทรปาการไปเยี่ยมญาติที่สุราษฎร์ธานี

แล้วก็สภาพอากาศมีฝนตกลงมาปล่อย
จู่รถก็เกิดเสียหลักและหมุนคว้างอยู่กลางถนน

ทำให้นางหนึ่งนุษย์ภรรยาที่นั่งมาข้างเนี่ย

ตอนนี้ก็ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหลังสวนค่ะ
ทางด้านของศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน
เทศกาลปีใหม่สรุปสถิติวันที่ สาม ของการรณรงค์
ขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจร
เฉพาะวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
เกิดอุบัติเหตุ หกร้อยสี่สิบเก้า ครั้ง
มีผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบสาม คน บาดเจ็บ หกร้อยแปดสิบแปด คน
ทำให้สถิติรวมสามวันเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้ว
สะสมรวมนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง ครั้ง
มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน บาดเจ็บ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม คน
โดยจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุด

ส่วนจังหวัดศรีสะเกดเป็นจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงที่สุดครับ

สุราแล้วขับรถเป็นหลักแล้วก็ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด และยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสะ
ขอให้ทุกคนขับรถด้วยความระมัดระวัง
ช่วยเตือนกันเองด้วยครับสำหรับคนในครอบครัว
แล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่
เพื่อป้องกันอันตรายแก่ชีวิตและทรัพย์สินที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ